ประเด็นแรกวันนี้ค่ะไปดูกันก่อนเรื่องของ
ศพชายลอยลำห้วยท้ายหมู่บ้านมาที่จังหวัดขอนแก่น
สภาพศพที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มขึ้นอืดแล้ว

ซึ่งหลังจากที่เจอศพเนี่ยก็มีชาวบ้านมาแจ้งความบอกว่า
ลูกชายเนี่ยหายตัวไปได้ประมาณสี่วัน
ก็เลยให้ไปตรวจสอบดูว่าศพนี้เนี่ยใช่หรือเปล่านะคะ
ก็ปรากฏว่าเป็นลูกชายที่หายตัวไป
คาดว่าประเด็นการฆ่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เครือข่ายยาเสพติดด้วยนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพมันจคีรี
พร้อมด้วยกู้ภัยและทีมแพทย์โรงพยาบาลมันจคีรีค่ะ
ได้เข้าตรวจสอบเหตุชาวบ้านไปพบศพลอยอยู่ในลำห้วยเตย
พื้นที่รอยต่อหมู่บ้านเหล่าใหญ่กับบ้านหนองบัวเย็น
ตำบลนาขาอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ในที่เกิดเหตุก็พบศพชายคนหนึ่งนอนหงายอยู่ในลำห้วย
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณแล้วนะคะ

เบื้องต้นไม่พบเอกสารหลักฐานใดในตัว
และยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
ต่อมานายสมบัติบัวสิมอายุหกสิบสี่ปี
และภรรยาชาวบ้านหนองบัวเย็นหมู่สิบเอ็ดตำบลนาขาอำเภอมันจคีรี
ก็เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่านายวีรวัตรบัวสิมหรือน้อยอายุ สี่สิบสอง ปีลูกชายเนี่ย
หายออกไปจากบ้านพักตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
จากนั้นขาดการติดต่อกับครอบครัวไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาภาพของศพที่พบที่ลำห้วย
ซึ่งทั้งสองคนดูแล้วเนี่ยยืนยันว่าเป็นศพของลูกชายที่หายตัวไป
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโรงผลิตน้ำดื่ม
ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเนี่ยแหละค่ะกล้องวงจรปิด

นายวีรวัตรผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีขาว
ทับด้วยเสื้อยีนแขนยาวและสวมกางเกงยีน
เดินมาตักน้ำดื่มแล้วก็เดินวนเวียนอยู่หน้าร้านหลายรอบ
ก่อนจะเดินไปที่ถนนแล้วก็หายตัวไปนะคะ
นายสมบัติพ่อผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายเนี่ยทำหน้าที่มาเฝ้าโรงงานผลิตน้ำดื่มแล้วก็ไม่กลับบ้าน
ตามปกติแล้วลูกชายจะไม่ชอบไปค้างบ้านเพื่อน
ก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้กับตำรวจจนกระทั่งมีคนพบศพลอยน้ำอยู่ในลำห้วยเตย
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตรลูกชายเคยติดยาบ้าจนมีอาการทางจิตด้วยนะคะ
แต่ก็เข้ารับการรักษาและกินยาจนหายขาดแล้วอันนี้เป็นข้อมูลจากพ่อผู้เสียชีวิต
จากนั้นทางครอบครัวเขาก็เปิดเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มเพื่อให้ลูกชายขับรถไปส่งขายตามหมู่บ้าน
ซึ่งก็พบว่าลูกชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปพูดจาก้าวร้าว
ขอเงินพ่อแม่ไม่ได้ก็มีการด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก่อนจะรู้ว่าลูกชายกลับไปเสพยาอีก
คาดว่าการเสียชีวิตน่าจะเป็นฝีมือของผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็นำศพมาทิ้งลำห้วยเพื่ออำพรางคดีนะคะ
แล้วมีสภาพศพเป็นยังไงบ้างคะเสื้อผ้ากางเกงยังอยู่ครบไหม ไม่ไอ้เสื้อตัวคุ้มนุ่งคุ้มมากครับรองเท้าบ่มี เสื้อปกติมันนุ่งเสื้อสันในมากตัวสีขาวนี่บัดนี้มาเห็นศพมันเห็น
มันเป็นซ้ำๆคือจังใดเนี่ยเบิ่ง
แล้วสาเหตุการตายของน้องครั้งนี้ค่ะ

นิสัยก็เป็นคนตั้งแต่ก่อนแต่ก่อนบ่ทันได้กินยาพวกมันนี่มันสิเป็นคนใจเย็น

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกยุทธการโสม
มืองผู้กำกับการสพมันจคีรีนะคะบอกว่า
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิต
พร้อมกับสอบปากคำชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งเบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งค่ะ
ทั้งเรื่องของการฆาตกรรมการฆ่าตัวตายรวมไปถึงอุบัติเหตุ
ก็คงต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนนะคะ